ทีนี้ปิดท้ายเรื่องราวเหล่านี้ด้วยการสนทนาธรรมค่ะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับพระมหาภัยวันแห่งวัดสร้อยทองนะคะ
คือท่านก็บอกว่าถ้าส่วนตัวจริงนะคะ
ท่านก็ไม่เชื่อเรื่องของร่างทรง
แต่ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลนะคะ
ว่าใครจะเชื่อเราก็คงห้ามไม่ได้
แต่ถ้าเกิดถามพระท่านเนี่ยพระท่านบอกว่าไม่เชื่อค่ะ
แต่เชื่อว่าตอนนี้ประชาชนเยอะนะคะ
เกินกว่าร้อยละแปดสิบไม่งมงายกันแล้วคนสมัยใหม่เนี่ย
ไม่มีใครน่าจะงมงายขนาดนี้แล้ว
ส่วนเรื่องของหมอปลากับเรื่องของร่างทรงคนอื่น
พระมหาภัยวันท่านบอกว่าก็น่าเป็นห่วงทั้งคู่ค่ะ
ก็น่าเป็นห่วงทั้งหมอปลาแล้วก็ร่างทรงคนอื่นด้วยนะคะ
พระมหาภัยวันวรวันโนวัดสร้อยทองพระอารามหลวงค่ะ
ก็ได้สนทนาธรรมกับทีมข่าวของเรา
ทีมข่าวของเราต้องขออนุญาตไปถามความคิดเห็นท่านนะคะ
ท่านบอกว่าคือส่วนตัวไม่เชื่ออยู่แล้วค่ะว่าร่างทรงมีจริง
แต่ก็เคารพสิทธิ์ของคนที่เชื่อนะคะ
ชมสื่อเหมือนกันที่เอาเรื่องนี้มาเผยแพร่
เพราะว่าคนจะได้รู้ว่าถ้ามีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในสังคมควรจะรับมือยังไง
ถ้าเจอกับตัวเองจะต้องรับมือยังไงจะได้ไม่ถูกหลอก
ต้องยอมรับว่าร่างทรงมันไม่หายไปจากเมืองไทยหรอกค่ะ
แต่เชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่กว่าร้อยละแปดสิบไม่งมงายไปกับเรื่องนี้ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยหรือทำโพลออกมาก็ได้เนี่ยแต่มาว่าคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้ คือคนในสังคมฉลาดพอนะ คือบางทีบางทีเรา
จะไปจะไปคิดแทนคนอื่นน่ะ แต่มาว่าบางทีเราก็เราก็ไปคิดแทนคนอื่นเอ๊ะคนจะไปหลงเชื่อพวกร่างทรงเหล่านี้หรือเปล่าหรือการนำเสนอพวกร่างทรงเยอะๆเนี่ยจะทำให้นำไปสู่กระบวนการในการชี้นำคนหรือทำให้คนไปหลงเชื่อเรื่องพวกนี้ไหมแต่มาว่าไม่เลย
เท่าที่จะมาดูกระแส วิจารณ์อะไรต่างของคนในสังคมเนี่ย
แต่มาว่าคนในสังคมเขามีความคิดนะ
เมื่อสื่อหยิบเรื่องพวกนี้มาพูดเนี่ยแน่นอนว่าในในมุมหนึ่งเนี่ย
มันจะต้องมีคนที่ เอาสิ่งที่สื่อนำเสนอเนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์
มาต่อประเด็นหรือบางทีก็ให้มุมมองให้แง่คิดกับคนในสังคม
แต่มาว่าคนก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องพวกนี้แหละดีกว่า
มันถูกทำให้กลายเป็นเรื่องที่เงียบหรือทำกันเอง
โดยแบบที่อ้างว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ย
แต่มาว่าอย่างนั้นมันอันตรายมากกว่านะ
ถ้าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้เคยหยิบถูกมาพูดในบนสื่อใช่ไหมบนบนโซเชียลอะไรแบบนี้
มันก็จะยังมีคนไปเชื่อแบบนั้นอยู่แล้วเชื่อแบบเงียบด้วย
แต่เมื่อเรื่องพวกนี้มันถูกหยิบปุ๊บมาพูดกัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปอยู่ในวงสนทนาของคนแชร์กันบ้างอะไรกันบ้างเนี่ย
คนก็จะเห็นมุมที่มันไม่ดีของเรื่องพวกนี้
การที่เราวิภาควิจารณ์หรือนำเสนอเรื่องความเชื่อเนี่ย
เราไม่สามารถไปเปลี่ยนอะไรได้นะ

เราจะไปเปลี่ยนจากคนที่เขามีสำนักทรงเปิดทรงไม่ให้เขาทรง
ไม่ให้เขาทำพิธีไหว้ครูกันเต้นกันอะไรกันเนี่ยมันทำไม่ได้
โดยที่สุดแล้วใครก็อยากจะเชื่อก็เชื่อไปใครอยากจะทรงก็ทรงไป
แต่เรามาช่วยกัน เรามาช่วยกันนำเสนอเฉพาะไอ้สิ่งที่มันที่มันเป็นประเด็นที่มันชัดเจนดีกว่า
อย่างกรณีว่าถ้ามันมีเรื่องพวกนี้แล้วมันมีคนมาร้องเรียนกับสื่อว่า
เขาถูกหลอกลวงถูกต้มตุ๋นหรือได้รับความเดือดร้อนเพราะความเชื่อเรื่องพวกนี้
แต่โดยที่สุดแล้วใครจะยังมีวิถีปฏิบัติความเชื่อหรือจะหรือจะทำยังไงต่อไปเนี่ยเราก็ต้องเราก็ต้องปล่อยเข้าไป ต้องเคารพใช่ใช่ใช่
แต่ถ้ามันยังอยู่ได้มันก็แสดงว่าโอเค
ความเชื่อแบบนี้มันอาจจะตอบโจทย์
ชีวิตของคนบางคนมุมมองของคนบางคน

ท่านมีมุมมองยังไงคือหมอปลาเองก็บอกว่าตัวเองไม่ใช่ร่างทรง
พระมหาไพรวัลย์ก็บอกว่าจริงๆแล้วหมอปลาเองเนี่ย ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ สองของเคสเนี่ยหรือว่าสองกรณีเนี่ยวิธีการคิดของเขาเนี่ยมันมันต่างกันในวิธีการปฏิบัติต่อความเชื่อแต่ถามว่าโดยพื้นฐานของความเชื่อเนี่ยมันอย่างเดียวกันคือเชื่อเรื่องที่มองไม่เห็นเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับอะไรแบบเนี้ยสองกรณีเนี่ยมันมันมีความน่าเป็นห่วงอย่างเดียวกันก็คือว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยถึงหมอปลาจะไม่
ตัวเองว่าเป็นเทพหรือว่าไม่ทรงเทพไม่เข้าเทพ
แต่ในขณะเดียวกันหมอปลาก็ยอมรับว่า
ตัวเองเนี่ยมีภาวะของของความเป็น

มีพลังบางอย่างที่มันวิเศษ

ที่อาจจะช่วยรักษาหรือบำบัดความทุกข์ให้กับชาวบ้านได้
โดยเฉพาะความทุกข์ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของ
ของสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรอย่างนี้
เนี่ยค่ะสุดท้ายพระมหาภัยวันก็เลยบอกว่า

ระหว่างพระสงฆ์กับร่างทรงเนี่ยมันก็คล้ายกันล่ะ
พระเองก็มีทั้งดีและไม่ดี
ร่างทรงเองก็อาจจะมีทั้งดีทั้งไม่ดีที่หวังหลอกลวง
ก็ร่างทรงในแต่ละพื้นที่มันอาจจะเป็นเหมือน
วัฒนธรรมที่เขาสืบทอดกันในชุมชนนั้น
นะคะอันนี้ก็ไปตัดสินแทนเขาไม่ได้

แต่มิจฉาชีพมันก็มีเหมือนกัน
ดังนั้นติดตามข่าวในลักษณะต่างเหล่านี้
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ
ก่อนจะเชื่ออะไรต้องคิดให้ดี
ก่อนจะเชื่อก่อนจะไปเคารพสัทธาอะไรเนี่ย
ต้องมีสตินะคะ
คืออะไรที่มันเกินเลยล้ำเส้นไปจาก
วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี
ที่เชื่อถือกันมาแต่โบราณของไทยเนี่ย

มงายอะไรกันตรงนี้อันนี้มันเกินเลยไปแล้วอันนี้มันไม่ได้ละ ซึ่งท่านจะบอกว่าโอ้โหจะไปห้ามว่าร่างทรงต้องไม่มีเลยนะในประเทศไทยอย่างเงี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้ไงแต่อยู่ที่ความเชื่อของเรา
ครับเราก็ตีแผ่ทุกแง่มุมแล้วครับท่าน
เพื่อให้ท่านได้ข้อมูลแล้วก็ไปประกอบ